ที่จะมีขึ้นที่ประเทศไทยในช่วงเดือนตุลาคมปีนี้นะคะ

ทำให้ยอดนักบิดในยุคนี้คนนึงนะคะ

ทำโรงเรียนสอนแข่งขับรถให้กับเยาวชนนะคะ
เพื่อที่จะเป็นกำลังใจแล้วก็สารฝันให้น้อง

ติดตามได้จากรายงานของคุณชูศักดิ์วงทองดีค่ะ
เปิดตัวอย่างเป็นทางการไปแล้วนะครับคุณผู้ชม
ฐิติพงศ์วโรกร สุดยอดนักบิดของไทย
สถานบ่มเพาะนักบิดรุ่นจิ๋วของไทย
ที่อำเภอแปดริ้วจังหวัดฉะเชิงเศร้า
แน่นอนว่าวันนี้เป็นวันแรก
ซึ่งเด็กทุกคนคงอยากประลองความเร็วกันแล้ว
เดี๋ยวเราไปที่สนามฝึกซ้อมกันเลยครับ
เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปชมบรรยากาศการฝึกหัด
การขับขี่รถจักรยานยนต์ของบรรดานักบิดรุ่นจิ๋วนะครับ
ซึ่งวันนี้จะสนุกสนานมากน้อยเพียงใดนะครับ

แม่เห็นลีลาน้องในชุดนักแข่งแล้ว

ซึ่งทุกคนดูตั้งใจและสนุกสนานกับการเรียนในวันนี้นะครับ
เดี๋ยวเราไปฟังติ๊งโน้ตพูดถึงที่มาของโปรเจกต์นี้กันสักหน่อยครับ
อยากให้แบบน้องได้มีโอกาสได้แบบเรียนรู้ในสิ่งที่ถูกต้อง
แล้วก็เหมือนกับว่าเราอยากแบ่งประสบการณ์ที่เราได้มาจาก ตัวแทนประเทศไทยไปแข่งในชิงแชมป์โลกมาเนี่ย
รูปแบบของผมจะเป็นแบบเน้นแบบเป็นใน circuit เลย

สำหรับที่แบบ คิดว่าอยากให้ลูกเป็นนักแข่งรถจริงจังอะไรอย่างนี้ครับ
ก็จะสอนตั้งแต่การดูแลรถ
การสอนน้องว่าควรจะขี่ท่าทางแบบไหน

เดี๋ยวเดี๋ยวคงแบบต้องขี่เป็นก่อนถึงถึงจะสอนเทคนิคเพิ่ม

ในแนวทางที่ถูกต้องและในแนวทางที่ดี
ก็แบบคิดว่าอนาคตข้างหน้าน่าจะน่าจะดีแน่นอนดีกว่าดีกว่าแบบไม่รู้อะไรเลย

คือความตั้งใจของน้องอันดาเจ้าหนูวัยหกขวบคนนี้แหละครับ
ที่รบเล้าคุณพ่อให้พามาเรียนขับรถกับอาจารย์ติ๊งโน้ต
แม้จะอยู่ไกลถึงเชียงใหม่ก็ตาม
เอิญก็มาเจอทาง อาจารย์ติ๊งโน้ตนะครับ
แกเปิดรู้สึกว่าจะเป็นรุ่นแรก ก็เลยลองสมัครเข้ามา
ต้องดูก่อนนะครับว่าแกมีความชอบด้านนี้ไหม

ถ้าแกมีก็ผมก็พร้อมที่จะยินดีที่จะส่งสนับสนุน
น่าจะเป็นโรงเรียนแรกเลยครับที่มีระดับระดับแบบว่าดีกรี
ระดับแบบแชมป์หรืออะไรอย่างนี้มาเปิดนะครับ
เป็นยังไงล่ะครับกับลีลาการขับขี่ของแต่ละคน
พอจะมีแววเป็นสุดยอดนักบิดระดับโลกบ้างไหมล่ะครับ
แต่เชื่อว่าน้องทุกคนคงเป็นไอดอลนักบิดในดวงใจ
จะเป็นใครบ้างนั้นไปฟังกันครับ

แล้วเวลาขับรถเนี่ยรู้สึกกลัวบ้างไหมกับการแข่ง?

มันสนุก ม้ามาคิดครับ หนูทำได้เปล่า
และนี่คือคำตอบของน้องเอียและน้องวินนี่

หวังว่าจะเก่งกาดทาบชั้นอาจารย์ได้ในอนาคตนะครับ

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน